นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

ช่วงสุดท้ายของเรานะคะมาเริ่มต้นกัน

อีกแล้วมีนาก่อนอีกแล้ว

มีนาได้ไพ่หอคอย

ต้องใจเย็นเหลี่ยงเลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดอารมณ์

เฉพาะต้นเดือนถึงกลางเดือน

เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตร

จะเด่นในเรื่องของการเงินการงานมาก

มีโอกาสง่ายที่สุดบริจาคที่ดินให้กับวัดให้กับโรงเรียนต่างอย่างนี้ได้

เอาดินไปโรยหรือว่าปลูกต้นโพหรือปลูกต้นไม้ต่าง

เมษายนเมษาเร่งรัดเลยนะเนี่ย

ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสุดผู้ที่เกิดในเดือนที่ดีสุดคือตุลาคมนะ

น้ำตาหายไปแล้ว
โอ้โหนี่เริ่มคิดอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่
แล้วเรื่องการเงินได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุน
อุ้ย ลงทุนไปเลยอภิษ ดีมาก
ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการศึกษาเด่นมาก

เปิดโรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนทำอาหารนู่นนี่นั่น

บารมีสามสิบทัศน์ธรรมจักรกับปะวัตนสูตร
ทานาบารมีสัมปันโน
สวดเสร็จแล้วก็ถวายบุญกุศลให้เทวดาผู้รักษาตัวเรา
เป็นการเพิ่มบุญบารมีให้ตัวเรา

แผ่เมตตาคือแผ่ความรักความรู้สึกดี
ไปทั่วสามโลกธาตุ
รับรองเดือนเมษาในช่วงเดือนพฤษภานี้

ต้องระวัง ครบเลย ครบทุกเดือนแล้ว

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ลูกพารว ย เนี่ย รับพรเลยค่ะ ลูกพารวยเดือนแรกก่อนเลยเดือนที่จะเด่นสุดๆเลยนี่เดือนนี้ธันวาคม ลูก เกิด ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่ เกิดไหม ไม่ใช่ เดือนธันวาคมอีกเดือนหนึ่งเด่นมากลูกพารวยเดือนกรกฎาคม ต่อไปต่อไปอีกเดือนหนึ่งเดือนเดือนต่อไป โอ้ใช่ไหมแม่ ไม่ใช่
เดือนเมษายน อุ้ยอยากเล่นเวฟอะ นี่มันเดือนของแม่เองไม่ใช่เดือนลูก นี่เขา อ๋อ ถูกแล้ว ลูกพารวยไงลูกพารวยหมายถึงว่าใครก็ตามที่เกิดในเดือนที่บอกคือเดือนธันวาคม

อาจารย์แม่นมากเลย
เพราะว่าดิฉันเนี่ยนะคะเกิดเดือนเมษายน

แต่ว่าลูกแม่จะ อุ้ยเดี๋ยวให้ลูกแทงหวยเลย

แม่แบบทำงงทำงาน อาจจะทำงานก็ได้

เขาเรียกว่าให้เรารู้สึกดีกับลูก

พาเราไปดูกันนะคะว่าใครโงเห้งแบบไหนจะรวยจะจนกันไปดู
วันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการดูเรื่องของเฮงยิ่งแก่ยิ่งรวย
เราก็สามารถที่จะดูได้จากโงเห้งบนใบหน้าของคนเราเอง
นะครับในส่วนของสามส่วนเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงบนนะ
ช่วงบนนี้จะเป็นเรื่องของช่วงวัยรุ่น
ช่วงกลางก็จะเป็นช่วงวัยกลางคนแล้วก็บั้นปลายก็คือช่วงคางนะครับ
เราสังเกตได้นะครับว่าคนแก่นะครับที่ยิ่งแก่ยิ่งรวย
ก็จะมีมหาเศรษฐีหลายคนนะครับที่ ช่วงคางช่วงล่างเนี่ยจะอิ่มนะครับมีเนื้อที่สมบูรณ์นะครับ
แล้วตรงนี้เราสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่มีโงเห้งยิ่งแก่ยิ่งรวย
จะเป็นลักษณะโงเ่เฮงที่เป็นวงกลมนะครับก็คือน่าจะกลมเป็นธาตุน้ำนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นธาตุทองนะครับก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยม
เพราะว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นลักษณะที่จะมีทำให้ช่วงช่วงคางช่วงล่างเนี่ยอิ่ม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะโหงวเฮ้งแบบนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าเป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยครั
ส่วนในลักษณะของโงเ่เฮงนะครับที่ยิ่งแก่ยิ่งจนนะครับเราก็สังเกตได้ว่าจะตรงข้ามกับคนที่มีเนื้อตรงคาง
นะครับคือพูดง่ายๆว่าลักษณะหน้าคล้ายๆเหมือน V shape นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะตัวตัว V
ก็คือจะเป็นช่วงที่ทำให้ช่วงคางช่วงล่างเนี่ยไม่มีเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ยิ่งแก่ยิ่งจนครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่โง่เฮงเนี่ยไม่ได้ยิ่งแก่ยิ่งรวยเนี่ยอาจจะ เพิ่มเติมได้นะครับโดยการที่พยายามดูแลเรื่องของอาหารการกินนะครับ
แล้วก็มีบางท่านเนี่ยอาจจะพูดง่ายๆครับว่าในเรื่องของตรงนี้นะครับถ้าผมเรียกง่ายๆคืออาจจะเรียกว่าเหนียง
คนที่มีเหนียงอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้อย่าไปเอาออกเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าเงินสิบล้านคุณก็หาซื้อไม่ได้
พูดง่ายๆครับว่าคนที่มีตรงนี้เนี่ยจะมีโดยธรรมชาติ

ครับ

เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คางเนี่ยยื่นหน่อยหรือมีเนินคางที่รับกับเนินหน้าผากเนินจมูกเนินแก้มถือว่าเลิศมาก

เอาอย่างนี้อย่างนี้คนแบบว่าไปเสริมก็ได้สิอาจารย์
ได้แต่ว่าต้องไม่ไปกรีดหรือผ่าหรือมีแผลเป็นในช่วงที่อายุโงเห้งนั้นเดินไป

นั้นต้องไปดูตามตารางโงเห้งถ้าช่วงนี้ก็ต้องตกอยู่ในช่วงอายุ

หก เจ็ด แปด สิบ คือช่วงนี้เพราะฉะนั้นทำทำก่อนหน้านั้นแล้วก็อย่าพยายามให้มีแผลโดยเฉพาะผู้ชาย
เพราะผู้ชายเวลาต้องโกนหนวดนี่ต้องระวัง
แต่สิ่งดีที่สุดทำยังไงรู้ไหม
สำหรับคนที่อยากรวยตอนอายุมาก
วิธีง่ายที่สุดเลย ยิ้ม
ไม่เชื่อลองดูพอเรายิ้มปั๊บทางเราจะยื่น
เห็นไหมถูกไหมแล้วต้องยิ้มให้เห็นฟัน

ไม่กลัวคุณแม่ไม่กลัวถ้าไม่มีเนินคางแม่จะไปใส่เนินโคลนใส่ซิลิโคนเข้าไปเนาะ แม่ขำนะเวลาถ้าเกิดว่าคนเรายิ้ม

หรือว่าเข้าไปดูรายการเราย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของโหลาแซ่บเนี่ยหมดลงแล้วค่ะ

ขอบคุณครับโชคดีมีความสุขรุ่งเรืองลาบลื่นร่ำรวยร่มเย็นด้วยณชาลิติครับ
ขอบคุณค่ะงั้นวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี หนึ่งสองสามยิ้ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ๑๒๓ยิ้ม